แล้วดูสิ่งที่คนทำกับสัตว์เลี้ยงของตัวเองกันบ้างดีไหมคะ
เวลารักเวลาอยากได้ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มันมาเลี้ยง
พอถึงเวลาไม่เอาแล้วเบื่อแล้วไม่ต้องการแล้ว

นี่เป็นแค่หนึ่งในวัดที่ได้รับความเดือดร้อนจากเรื่องเหล่านี้นะคะ
เป็นแมวที่ถูกนำมาทิ้งค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่
พระสงฆ์แล้วก็แม่ชีวัดพระธาตุดอยนางแลบอกเลยว่า
ขอผู้ใจบุญนะช่วยบริจาคอาหารแมวหน่อย
เพราะตอนนี้ก็เลี้ยงไม่หวาดไม่ไหวหรือถ้าจะให้ดี
แมวจากวัดไปเลี้ยงบ้างก็จะดีมาก

วัดรับภาระหนักมากในการเลี้ยงดูแมวเหล่านี้
เพราะถูกคนเอามาปล่อย
วัดพระธาตุดอยนางแลอยู่ที่ตำบลสันทรายในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ประชาชนพอเขาเห็นแบบนี้เขาก็เอาอาหารแมวมาให้กับแมวฝูงใหญ่ที่อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ
บางส่วนก็ไปมอบให้กับแม่ชีในวัดเพื่อเอาไว้เก็บให้แมวในวันหลัง
ปีก่อนมีคนแอบเอาแมวมาปล่อยทีละตัวสองตัวคือคนหนึ่งหนึ่งตัวแต่มากันทีห้าคนสิบคนยี่สิบคน
แมวมันก็ทวีคูณขึ้นเรื่อยจนตอนนี้เนี่ยแมวแทบจะล้นวัดนะคะ
แล้วก็ตกเป็นภาระของแม่ชีของพระสงฆ์ที่ต้องมาเลี้ยงดูเจ้าแมวเหล่านี้
แล้วปรากฏว่านับดูแล้วนะคะแมวตอนนี้ที่อยู่ในวัดเนี่ย๑๓๐ตัว
ถ้าคุณว่าร้อยสามสิบตัวเยอะแล้วยังมีแมวที่ท้องอีกสามสิบตัวค่ะ
แล้วแมวออกลูกเป็นครอกนะคะไม่ได้ออกเป็นตัวด้วยคือครอกหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องมีอย่างต่ำสองตัว
ก็เพิ่มเข้าไปก็คูณเข้าไปสิ ซึ่งกลางวันเนี่ยแมวเหล่านี้จะหลบอาศัยอยู่ตามชายป่าแล้วก็จุดต่างๆของวัด
ส่วนช่วงเย็นก็จะออกมาหากินนะคะคุยเขียตามถังขยะโรงชั้นสาลาวัดบ้างมาเป็นร้อยๆตัวเลย
ทางวัดขอเลยนะคะ พระชีออกมาขอเลยนะคะว่าขอร้องเถอะไม่ต้องเอามาปล่อยแล้วได้ไหมแค่นี้ก็ล้นจะแย่อยู่แล้ว
เราได้คุยกับแม่ชีจงกลณีนะคะ เป็นแม่ชีที่เข้ามาปฏิบัติธรรมจำศีลในวัดนี้มานานแล้วก็บอกว่าสาม
ปีก่อนมีคนเอาแมวใส่กระสอบมาทิ้งที่วัดแล้วก็ทิ้งที่ชายป่าแล้วชาวบ้านที่มาทำบุญดันเข้าใจว่าวัดรับเลี้ยงแมว
มากันใหญ่เลยทีนี้ ปล่อยเพลินเลยค่ะนึกว่าปล่อยปลาเอามาปล่อยกันแบบนั้นน่ะ ครับ ก็อาหารถ้าไม่ให้เขาเขาก็ขโมยตะเกียกตะกายรื้อค้นอาหารของสังฆทานเลยพวก

อยากจะให้เมตตา

เพราะฉะนั้นเอาแบบนี้นะคะ

เพราะไม่ได้มีนโยบายรับเลี้ยงแมวหรือว่ารับเลี้ยงหมา
จริงมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของพระของชีด้วยนะ

แล้วก็เป็นหน้าที่ของคนที่เลี้ยงของมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ
ที่เอาสัตว์เหล่านี้ไปเลี้ยงที่ต้องดูแลมันให้จบ
เพราะว่าวัดนี้เองเนี่ยพระสงฆ์กับแม่ชีก็ประจำอยู่ไม่มาก
ถ้าใครสามารถบริจาคอาหารแมวมาให้ได้ก็จะขอบคุณมาก
และถ้าใครสามารถช่วยทางวัดหาบ้านให้แมวเหล่านี้
หรืออยากรับแมวเหล่านี้ไปเลี้ยงได้
ก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่แม่ชีหรือว่าวัดพระธาตุดอยนางแลได้เลย
จริงก็ถ้าเป็นไปได้เพจที่เขาเหมือนรับหาบ้านให้แมว
อะไรอย่างนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ช่วยทางวัดเหมือนกัน
จริงมีหลายวัดมากที่ประสบปัญหานี้ทั้งหมาทั้งแมวเลย
เพราะว่ามีคนเอาไปปล่อยก็อยากจะให้ช่วยรับผิดชอบกันนิดนึงนะคะ
รับผิดชอบชีวิตเขามาแล้วเนี่ยอยู่ให้จบไม่ใช่ว่าเบื่อแล้วเอาไปทิ้ง จากกันแหละเนอะ

ใครอยากเลี้ยงก็ไปได้หลายตัวน่ารักนะผมดูอยู่เมื่อสักครู่นะสะอาดทีเดียวนะครับ